โอ้ยคลื่นก็แรงอยู่นะพี่นะพี่โอ๊ยท่วมมากี่วันแล้วคะ
เป็นสัปดาห์แล้วโอ้โหแล้วอยู่กันยังไงคะเนี่ย
สวดมนต์โอ้พี่ตลกนะเนี่ยสวดมนต์อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูมีของมาแจกนะ
เดี๋ยวมาเจอกันนะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
ติดตามสภาพอากาศกันหน่อยนะคะในวันนี้รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสรานะคะ
อีก สองถึงสาม วันนี้คุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมอยู่แล้วนะคะ
เตรียมก่อนเลยค่ะเตรียมเก็บข้าวของที่ตอนนี้พ้นหรือไม่พ้นน้ำไม่ทราบแหละ
เก็บไว้ในที่สูงก่อนนะคะเพราะว่าอีก สองถึงสาม วันนี้เดี๋ยวจะมีฝนตกลงมาเพิ่มเติม
พอพูดแบบนี้ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศเลยละกันนะคะว่า
มันจะมายังไงแล้วมันจะมาตอนไหนเนี่ยนะคะ
เอาตอนนี้ก่อนค่ะนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
จะเห็นว่าเอาลักษณะอากาศของวันนี้ก่อนนะคะ
ฟ้าค่อนข้างโปร่งค่ะเมฆไม่ค่อยมีเลยนะคะ

แต่ทีนี้ค่ะหลังจากนี้ไปฝนมันจะเกิดจากอะไร
มันจะเกิดจากร่องฝนที่โดนลมหนาวจากประเทศจีน
ค่อยพัดทำให้ร่องฝนกดต่ำลงมา
และตอนนี้นะคะลมฝนประจำถิ่นมันก็แรงขึ้นพัดสอบขึ้นไป
อาจจะทำให้เกิดฝนได้
ทีนี้แล้วมองไปอีกค่ะช่วงปลายสัปดาห์
ที่บอกว่าจะมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมมันเป็นยังไง

คือเราดูโมเดลจากวินดี้กันก่อนนะคะ

ตอนนี้ตัวแอลอยู่ในทะเลจีนใต้นะคะ
หมุนวนติ้วอยู่แบบนั้นนะคะ
ตอนนี้เราจะต้องจับตาว่า
ลมหนาวจากประเทศจีนจะพัดแรงแค่ไหน
ถ้าพัดแรงมากมีความเป็นไปได้ที่ตัวแอลนี้
สลายตัวไปไม่กลายเป็นพายุ
แต่ถ้าเขาพัดมาประมาณหนึ่ง
มันจะค่อยกดต่ำลงมาค่ะ
และถ้าเวียดนามเท่านั้นแหละค่ะ
จะทำให้ประเทศไทยได้รับผลกระทบ
มีฝนตกหนักและเป็นตกลักษณะข้ามวันข้ามคืน

นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องจับตามองนะคะ

ในช่วงประมาณวันที่แปดที่จะถึงนี้นะคะ

นี่คือลักษณะฝนของช่วงเช้าจะเห็นว่า
ปื้นสีฟ้ามันอยู่ที่ภาคเหนือนะคะ
ช่วงจังหวัดเชียงรายอุตรดิษฐ์พิษนุโลกค่ะ

ช่วงประมาณตะวันตกของประเทศไทยนะคะ
ไล่ลงมาที่กาญจนบุรีภาคใต้ตอนบน
ก็คือขออภัยนะคะ
ประจวบคิริขันและสุราธานีรวมถึงชุมพร
ส่วนคลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
จุดที่มีคลื่นสูงก็คือเนี่ยค่ะ
จะเป็นจุดที่มีฝนตกในทะเลอันดามันนั่นเองนะคะ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะนอกจากตัวคุณผู้ชมเองที่อยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วม

ดูเรื่องของอุปกรณ์ที่จะช่วยในการที่จะทำให้เราหมดความกังวลนะคะ
ว่าจะไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มเนี่ยค่ะ
นี่คือการซ่อมอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร
เขาได้รับความเสียหายนะคะดูความคืบหน้ากันหน่อย
ตอนนี้การซ่อมแซมทำนบดินชั่วคราวที่ชำรุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว

ประชาชนขออภัยนะคะชนรับประทานยกบานประตูระบายน้ำสี่ช่อง
เพื่อระบายน้ำตามช่องทางปกติ
ล่าสุดปริมาณน้ำในอ่างค่ะเหลืออยู่ที่หกล้านลูกบาทเมตร
หรือคิดเป็นร้อยละยี่สิบสองของความจุอ่าง
ส่วนที่สระบุรีค่ะพนังกั้นน้ำคลองสาขาชัยนาทป่าสักบริเวณใกล้ประตูระบายน้ำเริงราง
ที่มันมีความเสียหายยาวประมาณยี่สิบเมตร

มวลน้ำก็เลยทะลักเข้าบ้านเรือนประชาชนเป็นวงกว้างนะคะ
สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรด้วยเนี่ยอันนี้จุดนี้ หนึ่ง เมตรนะคะ ประมาณเอว
ชาวบ้านอบพยพมาอยู่ที่ริมถนน
บางคนบอกขึ้นไปอยู่ชั้นสองของบ้านตัวเอง
ตอนนี้ยังได้อยู่แต่ว่าอีกสองสามวันไม่แน่ใจนะคะ
เจ้าหน้าที่เองก็พยายามเร่งวางตาข่ายบรรจุก้อนหิน
เนื่องจากกระแสน้ำมันแรงช่วงนี้และตอนนี้น้ำหลากไปท่วมถึงตำบลไผ่หลิวในอำเภอดอนผุดจังหวัดสระบุรีเรียบร้อยค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้นะคะประชาชนก็สวดมนต์ด้วยช่วยเหลือตัวเองด้วยเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงแล้ว
ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วค่ะว่าจะมีการเตือนอย่างไรพยากรณ์อย่างไรแล้วก็เตรียมรับมืออย่างไรนะคะ
ส่วนดิฉันวันนี้มาถึงแล้วค่ะถุงยางชีพก็ต้องมาสิ่งของข้าวของที่ช่วยเหลือก็ต้องมานะคะ
ตอนนี้รอคนมาเอาคุณพี่นั่งอยู่ด้านหลังคุณพี่มาได้ไหมน่ะได้ไหมเอาโอ๊ยมาแล้วลูกเอารับไปรับไป
บ้านนี้เอาไปสองถุงนะอุ้ยได้ตั้งสามถุงโอ้ดีใจใหญ่เลยโอ้ยอย่าลืมสวดมนต์นะ